นี่นะคะบ่ายแล้วใครยังไม่ทานข้าวบ้างยกมือขึ้น มาโหลดค่ะมาโหลดค่ะเตรียมปาดน้ำลายเลยนะคะเพราะ ว่าวันนี้พี่แจ๊กกะรีนมีปลาร้ามีคนดังมา ยังค่ะ หิวมากยังค่ะค่ะ
โหคนบันเทิงหลายคนมาเป็นแม่คงแม่ค้าแม่ขาย

น้ำปลาร้ามันนัวคักมันอร่อยมันแซ่บจริงนะคะ
แต่ว่ารีวิวยังไงให้มันถึงอกถึงใจ
เราไปชมคลิปโลดด้วยจ้า
เข้าถึงสวงแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บทั้งเพชร
ตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วง สูตรของยายดวงเฮ้ยแซ่บอีหลี โอ้ น้ำลายแตกจ้ะแม่ ย
เจ้าลองลองเพลงสักเตือนแน่

แสบแสบถึงส ว ง ส วง โอ้
คุณผู้ชมอย่างที่บอกเห็นลีลาแต่ละคนบอกคำเดียวนะคะ

พาไปเบิงนะคะโอ้โหคนนี้นะคะคุณตั๊กกะแตนชนระดาค่ะ
วางไมค์ไว้ก่อนค่ะตอนนี้ถนัดจับสากมากค่ะคุณผู้ชม

ค่ะอย่างที่บอกไปลีลาบนเวทีว่าแซ่บแล้วนะคะ
มาเจอลวดลายกันตำบักฮุงนี่แซ่บบักคัก

ลงครัวแต่ละทีน้ำลายสอคุณผู้ชม

ดูเลยยำหมูยอเห็นไหมน่ากินไหม

ดิฉันต้องใช้ภาษาอีสานว่าน้ำลายสอกระดอกกระเดือ

นไปดูลีลาเพิ่นจกปลาร้าโหลดด้วยค่ะ

ซอยอย่างนั้น โอ้ แตก ย

คุณผู้ชมใครอยู่กับบ้านใครเป็นคนอีสานเนี่ย

ใช่ผักต่างๆ แต่ว่าบ้านอีสานน่ะมันเรียกใบไม้มันกิน

ร้าจำได้บ่ เออนะคุณผู้ชม แล้วที่สำคัญคือขายดิบขายดี เพราะลีลาแม่ค้านี่โอ้โหนัวคักนัวอีหลี
ลีลาการจกตำบักหุ่งนี่บอกเป็นสองรองผู้ใดเลยเด้อเอาไปเบิ่งกันโลดค่ะ
กินรอบแม่ม่านค่ะ
เด้อพี่เด้อมาเด้อ
กินรอแม่ม่านแปลว่าอียังวะ กินรอแม่ม่านแปลว่า
คือแบบกินเยอะ ภาษากลางก็กินยั่วน้ำลาย

ปิดท้ายกันที่สองเพื่อนซีลาล่าลูลูก็มากินรอแม่ม่านอยู่จ้า

มือกันทำน้ำปลาร้าบรรจุขวดขายเหมือนกันค่ะ

พี่ลูลูโชว์ลีลาสารพัดตำคุณค่ะ
เห็นลีลาการตำเขาก็บอกว่าตำม่วนอิหลี

อยากจะให้ดูลีลาการพรีเซนต์ฝีมือตัวเองหน่อย

ตำบักหุ่
เนี่ยตำมะฮุง หอม อ๋อตำมะฮุง หอม
ยั่วๆจ้ะ โอ้ยน้ำลายไหล โอ้ยยั่วๆจ้ะ แซ่บแซ่บแซ่บนัวไม่ติดขั้ว
สิติดใจน้ำปลาร้าลูลาปลาร้าแซ่บเวอร์ อืม
ดูแค่รูปกับฟังเสียงคุณพี่เขา
ดิฉันอยากจะพุ่งตัวเข้าไปในขวดปลาร้าแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
ลาการพรีเซนต์น้ำปลาร้าของแต่ละสาวแต่ละคนเนี่ย
บนัวทุกคนจริงนะคะน่าทานกันหมดเลยนะคะ

เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนู
ที่หลายคนน่าจะจัดกันวันนี้นะคะหลากหลายสารพัด
ไลฟ์โพสต์ที่เขาโพสต์เนี่ยนะมันจะชอบเด้งมาตอนกลางคืน
มาตอนดึกตอนที่เราแบบกำลังหิว
ท้องว่างอยู่เนี่ยโอ้โหเห็นแล้วน้ำลายแตกน้ำลาย